คดีน้องชมพู่เนี่ยตอนนี้เรายังตามติดอยู่นะครับ
ทีมข่าวเราอยู่ในพื้นที่นะครับที่จังหวัดมุกดาหาร
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ตำรวจชุดสืบสวนจากกรุงเทพมือสืบสวนมือพระการเนี่ย
ลงไปสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟอยู่สามวันค่ะนะ
วันนี้เนี่ยนี่คือภาพที่เราได้มานะครับนี่คือจุดที่ทางเจ้าหน้าที่
เขารวบรวมพยานหลักฐานต่างตลอดสามวันที่ผ่านมา
เอามาวิเคราะห์ทางคดีกันว่าตกลงแล้วชิ้นไหนเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไง
ชิ้นไหนจะนำไปสู่การควบคุมตัวคนร้ายได้บ้าง
นี่นะฮะยี่สิบห้าวันแล้วใช่ค่ะนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวสรุปให้เอาเป็นว่าวันนี้นะ
จากการสแกนภูเหล็กไฟมาสามวันเนี่ยหลักฐานกำลังวิเคราะห์ทางคดีกันอยู่
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพมาชุดหนึ่งนะ
ท่านผู้ชมคุณเขมสอนอืม ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ตำรวจเขาเคยแยกออกเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มในหมู่บ้านกลุ่มนอกหมู่บ้าน
และกลุ่มคนใกล้ชิดกับครอบครัวและตัวน้องชมพู่

แต่นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะฮะ
ชุดสืบสวนได้นำตัวลุงพล
ลุงพลที่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่

ค่ะตำรวจสอบปากคำลุงพลคนนี้สามรอบแล้ว

ใช่นี่ไปจำลองเหตุการณ์
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบหายตัวไป
ลุงพลบอกว่าอ๋อผมไปนู่นเลย
ไปส่งพระขับรถไปส่งพระ

ตำรวจก็เลยพาไปจำลองเหตุการณ์เนี่ยฮะ

ว่าตอนนั้นที่มาหาหรือว่าตอนที่ไปส่งพระ
ทำอะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ลุงพลเนี่ยฮะลุงเขยของน้องชมพู่ครับท่านผู้ชม
ครับ วัยสี่สิบกว่าปีเนี่ย
สวมเสื้อสีแดงนะครับก็กำลังชี้ให้ตำรวจดูนะครับ
คือก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดหรือว่าเป็นผู้ต้องหาอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าตำรวจเขาอาจจะอยากจะดูพยานแวดล้อมต่าง
แต่ละบุคคลให้ครบถ้วนทุกปากนะ เนี่ยเห็นไหมฮะนี่ครับ
ลุงพลนะฮะเดินจากบ้านพักของตัวเองซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสวนยางพารา
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยแหละก็เดินไปจนถึงบ้านของยายถอน
ซึ่งเป็นญาติกับครอบครัวน้องชมพู่ด้วยนะระยะทางประมาณสามสี่ร้อยเมตร
หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปทำแบบนั้นทำแบบนี้เนี่ยฮะ
นี่คือภาพที่ชุดสืบสวนคุมตัวลุงพลไปนะ
ให้ช่วยจำลองเหตุการณ์ให้ดูหน่อยในวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคม
อยู่ที่ไหนทำอะไรบ้าง แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้สอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งที่สี่ที่สพกกตูมนะฮะ ลุงพลเองก็ถ้าดูจากสีหน้าก็
จะมีท่าทีเคร่งเครียดเล็กน้อยเมื่อวานนี้
แต่เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองมาตลอดนะ
ถ้าเกิดจะดูจาก แนวทางในตอนนี้ของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คือต้องยอมรับว่าตัวลุงพลเองเนี่ยในโลกออนไลน์เองเขาก็กล่าวถึงกันพอสมควร
เหมือนกับตกเป็นผู้ต้องสงสัยทางสังคม
ลุงพลก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไงคะว่าเสียใจมากเลย
คนติดตามข่าวนี้ไปมากลายเป็นสงสัยในตัวลุงพล
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดู เสียใจเยอะมาก
ไปทุกที่ในช่วงการเจอศพน้องชมพู่เอาศพส่งไปชนะสูตร เผาศพ
จนกระทั่งใครเดินขึ้นตามหาสแกนภูเหล็กไฟก็ไปตลอด
อันนี้คือสิ่งที่คนติดตามข่าวแล้วเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าลุงพลเขาจะเป็นผู้ต้องหานะ
แต่ตำรวจเมื่อวานนี้พาไปจำลองเหตุการณ์ว่าวันนั้นอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ลุงพลเองก็พยายามยืนยันความบริสุทธิ์มาตลอดนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะลองดูจาก การสืบสวนสอบสวนคดีของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเชื่อมโยงไปที่ตำรวจชุดสืบสวนได้แบ่งกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้หลายกลุ่มเนี่ย
จำนวนนั้นมีคนใกล้ชิดของครอบครัวน้องชมพู่รวมอยู่ด้วย
แล้วการปูพรมเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมีทางขึ้นลงหลายทางนะฮะ
แต่จากการที่ทีมข่าวได้ตามชุดสืบสวนไปหาหลักฐานเนี่ย
พบว่าสามวันที่ผ่านมาเนี่ยชุดสืบสวนมักจะไปค้นหาแล้วบางที่บางจุดก็ไปหาแบบหาย้ำด้วยนะ
ในเส้นทางที่เป็นเส้นทางลงจากเขามายังสวนยางพาราที่อยู่ตรงข้ามบ้านลุงพล
แล้วก็บ้านของนายสมคิดนายสมคิดนี่เป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนนึง
เขาก็เป็นด้านญาติญาติกับครอบครัวน้องชมพู่เหมือนกัน
ถ้าคุณผู้ชมดูจากแผนผังนะครับเดี๋ยวเรามีแผนผังให้ดูนะครับ
บ้านลุงพลเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านยายถอนประมาณสามร้อยเมตร
ยายถอนก็เป็นญาติญาติกับน้องชมพู่นี่แหละ
บ้านยายถอนเขาอยู่หน้าปากซอยบ้านน้องชมพู่
ก็เท่ากับว่าบ้านลุงพลก็ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณสามร้อยเมตร
แล้วลุงพลเนี่ยนะตอนที่มาบ้านยายถอนนะครับ
ลุงพลก็เดินต่อไปยังบ้านน้องชมพู่ตรงนี้จะประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่น่าสังเกตว่าบ้านลุงพลจะอยู่ใกล้กับบ่อน้ำด้วยนะค่ะ
จำบ่อน้ำที่ตำรวจชุดสืบสวนเอาเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำออกได้ไหม
อ่าที่ตอนแรกตำรวจบอกแค่ว่าก็เห็นคนมาจุดทูบข้างข้างบ่อน้ำ
ไม่รู้ทำพิธีอะไรหรือเปล่าเลยสูบน้ำออกจากบ่อดูหน่อย
เราก็เอ๊ะจุดนี้มันก็ไม่ได้ใกล้จากจุดที่พบศพน้องชมพู่อะไรมากนะ
เป็นทางน้ำไหลผ่านลงมาด้วยซ้ำ
แต่ปรากฏว่าเราลองมาไล่ดูเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บ่อน้ำตรงนี้นะครับสูบน้ำออกหาหลักฐานเมื่อวันก่อนเนี่ย
นี่เป็นเส้นทางลงเขาอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะจากจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ
แล้วล่องมาตามห้วยบุงเนี่ยนะตำรวจเน้นหาหลักฐานตามเส้นทางเนี้ย
แล้วมาบรรจบบ่อน้ำตรงนี้แล้วมันเดินต่อไปถึงบ้านลุงพลได้พอดี
มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะ เออนี่ฮะ ค่ะแต่แค่อยู่ใกล้กันแหละ
ทีมข่าวของเราสอบถามประเด็นนี้เพิ่มเติมจากลุงพลนะครับว่า
ตำรวจให้จำลองเหตุการณ์ตำรวจมาสูบน้ำจากบ่อใกล้ใกล้บ้านแบบเนี้ย
มันยังไงกันลุงพลบอกว่าอ๋อตำรวจให้ช่วยจำลองเหตุการณ์
วันที่น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเพราะวันนั้นเนี่ย
ผมบอกว่าผมไปส่งพระแล้วถึงกลับมาบ้านตอนบ่ายสอง
แล้วไปช่วยตามชมพู่แล้วก็จอดรถอยู่ที่บ้านยายถอน
แล้วเดินเข้ามาที่บ้านน้องชมพู่เนี่ยผมก็ทำให้ดูว่าเออ
ผมอยู่แบบนี้จริงส่วนช่วงไปส่งพระเนี่ยผมก็มีพยานหมด
จากนั้นผมก็ไปช่วยออกตามหาน้องชมพู่ลุงพลบอกว่าตอนที่ตามหาน้องชมพู่เนี่ย
เดินมาทางป่ามันนะแล้วก็ไปทางสวนยางพารา
แล้วอ้อมกลับมาจนทะลุมาถึงที่บ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่ได้ไปคนเดียวไปหลายคนด้วยเป็นพยานได้
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
จำลองเหตุการณ์แล้วก็สอบปากคำไปสี่ครั้งแล้ว
ค่ะลุงพลคนนี้นะคะชื่อจริงคือนายชัยพลวิพานะคะ
สิ่งที่ลุงพลแจกแจงกับตำรวจ ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป

เราจะไล่เลี้ยงให้ดูแบบนี้นะคะ
ลุงพลบอกว่าตอนเช้าตัวเขากับภรรยาใส่บัตรพระที่หน้าบ้าน
มีชาวบ้านมาตามให้ไปดูเครื่องหยอดข้าว
เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านตอนเวลาประมาณแปดโมงกว่า
ให้ภรรยาก็คือนางสมพรป้าของน้องชมพู่อะค่ะครับ
ใช้เวลาอยู่ที่ไร่มันสัมปะหลังอยู่สักพักหนึ่ง
จากนั้นก็ไปชวนป้าถอนลุงเมฆไปรับพระครูบารักษ์จากวัดในหมู่บ้าน
ไปส่งที่วัดในอำเภอหนองสูง
แต่ก่อนที่จะไปส่งพระ ตัวลุงพลกับภรรยาพร้อมด้วยป้าถอนลุงเมฆ
หยอดน้ำกรดที่สวนยางพารา ออกมาจากสวนยางพาราถึงบ้านเวลาประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนาที

ตัว ขับรถไปวัด ถึงวัดเวลาประมาณสิบโมง
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่วัดครึ่งชั่วโมง
จากนั้นค่ะ ขับรถพาพระครูบารักษ์ไปจอดรถที่หน้าบ้านป้าถอนตอนสิบโมงครึ่ง
ระหว่างนั้นตัวภรรยาของลุงพลก็คือนางสมพรเนี่ยนะคะ
กลับมาจากบ้านน้องชมพู่พอดี
มาบอกว่าน้องชมพู่หายไปไหนก็ไม่รู้

โทรไปบอกแม่น้องชมพู่สิ

หลังจากนั้นค่ะตัวลุงพล

ป้าถอนกับลุงเมฆ

ถึงวัดบ้านภูประมาณเที่ยงค่ะ

ภรรยาโทรถามแม่น้องชมพู่นะคะว่าเจอหลานหรือยังรู้ว่ายังไม่เจอหลาน
เป็นยังไงบ้างเหมือนกับโทรไปถามถ่าย ครับ แล้วก็ไปถึงที่หมู่บ้านคือเวลาประมาณบ่ายสองโมง
พอไปถึงปุ๊บก็เห็นว่าชาวบ้านมาช่วยกันตามหาน้องชมพู่
ตัวลุงพลบอกว่าลุงพลเองก็เลยไปช่วย ไปช่วยตามหาตามจุดต่าง
มีคำทำนายของพระบอกว่าถูกผีบังตาก็ไปไปตามคำทำนายไปตามจุดต่างก็ช่วยหา
แต่ก็ยังไม่เจอครับลุงพลบอกว่าลุงพลก็เลยชวนป้าถอนให้ไปที่หมู่บ้านมะนาว
เพื่อไปหาในกิ้งน้องชายของพ่อชมพู่ เพราะคิดว่าในกิ้งคนนี้ น่าจะมาเอาตัวน้องชมพู่ไป
เพราะเคยมีปัญหากับพ่อน้องชมพู่เรื่องของรถจักรยานยนต์
พอไปถึงก็ไปถามแต่มันก็ไม่มีพิรุธอะไร
สำหรับพระครูบารักษ์ก็เพิ่งรู้จักกันประมาณหนึ่งปี
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่เคยพาท่านไปไหนมาไหนมาก่อน
จะมีครั้งนี้นี่แหละที่ไปส่งถึงวัดจนสนิทกัน
อันนี้คือไล่เรียงลำดับเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตามข้อมูลของลุงพลที่บอกไว้กับตำรวจนะคะ
พระนั่งในรถแล้วไปไปส่งพระเราบอกว่าเออไปส่งพระไป
โทรไปบอกแม่น้องปุ๊บแม่น้องชมพู่เขารับสายเขาก็บอกเออกำลังเข้ามาในบ้าน
ซึ่งตอนนั้นก็ยืนยันว่าแม่น้องชมพู่น่ะรับสายแล้ว
พระครูบารักษ์ท่านอยู่นานแล้วนะท่านอยู่หลายพรรษาแล้ว
แต่ผมก็ไม่ได้สนิท ไม่ได้สนิทถึงขนาดว่า เจอต้องทักอะไรประมาณนี้ไป
ที่ไปส่งท่านก็คือเรานัดกันสิบโมง
นัดสิบโมงคือท่านท่านท่านนัดผมตั้งแต่วันที่สิบแล้ว

คือท่านท่านถามวันที่สิบว่าพรุ่งนี้นะพ่อโอมว่างไหม
คือเขาส่งเราไปส่งเขาฟรีหรือว่ายังไง
ไม่ฟรีครับ ท่านจะให้ปัจจัยอยู่
ที่ท่านถามเนี่ยก็คือท่านคงหารถไม่ได้

ท่านให้พันห้าผมก็เอาแค่พันเดียว
ยืนยันเรื่องราวความบริสุทธิ์ของเขานะ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่น้องหายตัวไปแล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เมื่อวานนี้ที่ตำรวจชุดสืบสวนขึ้นไปสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
แล้วก็ไปเจอหลักฐานหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือนี่ครับ
เป็นถุงกระสอบแบบกระสอบถุงปุ๋ยอะค่ะเนี่ยฮะ
ไว้เป็นหลักฐานแล้วล่ะครับนะมันตกอยู่ภายในถ้ำที่อยู่ห่างจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่เจอรองเท้าแตะน้องชมพู่เนี่ย
อยู่ห่างสักพอสมควรนะ แต่มันอยู่ที่ถ้ำไง แถวแถวถ้ำแถวนั้นนะครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ากระสอบปุ๋ยใบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม
ถ้าคนร้ายไปเอาตัวน้องชมพู่มาจากบ้าน แล้วทำร้ายน้องชมพู่กลางทาง
น้องอาจจะหมดสติหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
การที่จะแบกเด็กขึ้นมาจนถึงภูเหล็กไฟแน่นอนว่ามันต้องเป็นที่สังเกต
ถ้าเกิดว่าจะเอาน้องใส่กระสอบปุ๋ยแล้วแบกขึ้นไหล่แล้วเดินไป
บางทีข้อสังเกตมันอาจจะน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยมีรองเท้าแตะตกอยู่จุดนึง
กางเกงตกอยู่จุดหนึ่งศพของเด็กไปอยู่จุดหนึ่ง
และเมื่อวานไปเจอกระสอบปุ๋ยสีขาว
ที่อาจจะเป็นกระสอบที่ใส่เด็กมาก็ได้

วันนี้ที่เราได้ไปเปิดใจกับลุงพลเนี่ยนะ
เขยน้องชมพู่เนี่ยหลายคนก็มองว่าเออเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องยอมรับตอนนี้นะ ว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ย ยังไงลุงพล
ขอไปดูที่บ้านหน่อยได้ไหมอ่าลุงพลก็พามาที่บ้านนะฮะเนี่ย
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนะครับ
ลุงพลก็พามาดูที่บ้านแล้วบอกว่าอ๋อไอ้กระสอบแบบลักษณะถุงปุ๋ยแบบเนี้ย
ที่บ้านผมก็มีเดี๋ยวเอามาให้ดูหมดเลยนะครับ
แล้วลุงพลก็มาให้ดูนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เอามาให้ดูหมดเลยบอก
เนี่ยมีกี่ใบกี่ใบเนี่ยดูได้เลยนะที่ว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอบนภูเขาเมื่อวานนี้เนี่ย
คือถ้าจะบอกว่ามีคนร้ายใช้ใส่น้องชมพู่แล้วก็แบกขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ย
บ้านผมก็มีแต่ ไอ้ถุงเมื่อวานนี้กับถุงที่บ้านเนี่ยนะ
ลักษณะถุงปุ๋ยลักษณะเดียวกันกับถุงที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ย
แบบเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยนะถ้าดูจากสูตรปุ๋ยบนถุงนะ
เนี่ยอันนี้มันมีที่บ้านเขาแต่ของเขาเนี่ยมันเก่ามากแล้วนะ
ลักษณะถุงแบบนี้เนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อมาใช้งานนานแล้ว
เขาซื้อครั้งล่าสุดปีห้าเจ็ดนู่นมั้งค่ะแต่ที่เจ้าหน้าที่เจอมันใหม่เห็นไหม
มันขาวกว่าที่บ้านเขาเก่านะถุงปุ๋ยลักษณะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่เจอนะครับ
ลุงพลบอกว่าที่บ้านมีสองใบจำไม่ได้ด้วยว่าได้มาจากไหน
แต่เอาไว้ใส่ของเอาไว้เก็บของในบ้านเท่านั้น
ลุงพลบอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ไปเจอถุงปุ๋ยแบบนี้บนภูเขา
แล้วไปเจอแถวถ้ำเนี่ยนะแถวปากถ้ำเนี่ยนะหรือว่าจะอยู่ในถ้ำก็แล้ว
แต่เนี่ย มันก็น่าแปลกอยู่เนื่องจากตามปกติชาวบ้านถ้าไปหาของป่า
เขาไม่เอาถุงปุ๋ยไปใส่ของป่าเขาจะใช้ถุงผ้าใบใหญ่
หรือถ้าเป็นถุงปุ๋ยเนี่ยคือต้องเอามาตัดเป็นลักษณะกระเป๋า
ไว้ใส่ของก่อนไม่ใช่เอาไปเป็นถุงอย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านจะไปหาของป่าแล้วถุงปุ๋ยที่ชาวบ้านเอามาทำเป็นกระเป๋า
ใส่ของเวลาไปหาของป่าก็ไม่ใช่แบบที่เจ้าหน้าที่เจอเมื่อวานด้วย
เพราะฉะนั้นลุงพลยอมรับว่ามันก็น่าแปลกไปตกอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ลุงพลยังบอกอีกว่ามีความเป็นไปได้ที่คนร้าย
อาจจะนำน้องใส่ถุงปุ๋ยแบกขึ้นไปนะบนภูเขาจะแบกไหล่หรืออาจจะยกไป
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูไม่ผิดสังเกตเวลาที่อุ้มน้องขึ้นไป
เพราะว่าคนก็อาจจะไม่ผิดสังเกตว่าเออใครแบกกระสอบปุ๋ยอะไรขึ้นไปอย่างนี้

รุ่นเดียวกันครับสูตรเดียวกันด้วย

ไม่ได้ใช้มานานหรือยังครับถุง ปุ๋ยแบบนี้ ว่าง ก็ไป
นี้ผมไม่ได้ใช้นานแล้วครับเพราะว่าผมเลิก แทบจะไม่ได้ปลูกมันแล้ว
ก่อนหน้านี้มีการใช้นานประมาณกี่ปี
น่าจะปีห้าเจ็ดส่วนมากก็ทำไร่สวนมัน
สวนยางพาราหรือทำนาข้าว

ครับ ที่เขาจะใช้ปุ๋ยสูตรพวกนี้นะ ใช่ไหมฮะ

สองถุงน่าจะเป็นกระสอบเก่าที่มันมันติดอยู่ที่บ้านนี่นะครับ
นำน้องใส่กระสอบแล้วแบกขึ้นอันนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมฮะ
ถ้าถามผมก็มันก็เป็นไปได้อยู่นะ
เพราะตัวน้องก็ไม่ใหญ่กระสอบนี้ก็ใส่ได้เยอะห้าสิบกิโล
ทีนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคือตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหา
ก็มีเพียงผู้ต้องสงสัยลุงพลก็เป็นหนึ่งในคนที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำอยู่หลายรอบ
เพื่อที่จะดูข้อมูลนะคะว่าวันที่น้องชมพู่หายไป
สิ่งที่ลุงพลให้ข้อมูลเอาไว้ว่าไปไหนอะไรยังไงบ้าง
ตรงกับที่ภรรยาของลุงพลให้ข้อมูลหรือเปล่า
เพราะลุงพลบอกว่าอยู่กับภรรยาภรรยาอยู่ด้วยทุกอย่างเลยไปไหนมาไหนในวันนั้นน่ะ
ภรรยารู้เรื่องทีมข่าวก็เลยไปคุยกับภรรยาของลุงพลนะคะ
ป้าสมพรหลาโพหรือป้าแตนนะคะก็เป็นป้าของน้องชมพู่อะค่ะ
แตนบอกแบบนี้ค่ะช่วงเช้าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็คือช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนขับรถไปส่งพระครับตัวป้าแตนกับสามีก็คือลุงพลเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวเองกลับมาบ้านก่อนค่ะเพราะว่าเสร็จงานก่อน
สักพักน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ วิ่งมาหาที่บ้าน
มาบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป ตัวเองก็เลยบอกให้หลาน
รีบไปตามหาน้อง เพราะถ้าพ่อกับแม่กลับมาแล้วน้องไม่อยู่เดี๋ยวจะโดนดุ
ก็เลยให้ลูกชายของตัวเองโทรไปบอกแม่ของน้องชมพู่
แต่แม่ของน้องชมพู่ไม่รับโทรศัพท์ ก็เลยคิดว่าน่าจะกำลังกลับจากสวนยาง
ตัวเองก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านน้องชมพู่ เรียกหาอยู่สองสามรอบไม่เจอใคร
มองไปทางบ้านแอมคือบ้านที่อยู่ใกล้กันนะคะ
เห็นยุ้ยอุ้มลูกออกมาก็เลยไปถามยุ้ยว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
ยุ้ยบอกว่าไม่เห็นน้องชมพู่เลย ทีนี้ป้าแตนบอกว่าก็เลยไปถามตาย
ตายคือน้องสาวอีกคนเพิ่งกลับมาจากเกี่ยวย่า
ถามตายว่าเห็นน้องชมพู่ไหมตายก็บอกว่าไม่เห็นน้องชมพู่เหมือนกัน
แตนบอกว่าป้าแตนก็เลยรีบโทรไปบอกแม่น้องชมพู่
แล้วป้าแตนกับตายก็ช่วยกันขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาน้องชมพู่
หลังจากนั้นป้าแตนก็กลับมาหาลุงพลสามีมาบอกลุงพลว่าน้องชมพู่หายไป
ลุงพลบอกว่าหลานไม่ไปไหนไกลหรอกน่าจะเล่นอยู่แถวนี้
เดี๋ยวไปส่งพระก่อนนะเพราะว่าพระรออยู่บนรถ
แตนบอกว่าป้าแตนก็เลยไปกับสามีไปกับลุงพลนะคะไปส่งพระด้วยกัน
พอไปส่งพระเสร็จก็กลับมากลับมาถึงประมาณเที่ยง
ขับรถมาจอดหน้าบ้าน หน้าบ้านยายถอน
ก็เลยรู้ว่าอ้าวที่ตามหาน้องชมพู่กันตั้งแต่เช้า
เที่ยงเนี่ยยังไม่เจอนี่คือบ้านยายถอนนะคะ
ครับก็เลยช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่อีกรอบหนึ่ง

ตายก็ไปหาข้างบนทางซอยขี่มอไซค์ขึ้นไปป้าก็ขี่ลงมาตรงหน้าบ้านพ่อใหญ่นี่แหละ ก็มาเจอกันตรงหน้าบ้านพ่อใหญ่ก็ยังถามอยู่ว่าตายเจอยังแต่
บอกไม่เจอ ป้าก็เลยเดินมาหาตะพล
นั่นแหละเดี๋ยวไปส่งพระก่อนคือพระเพิ่งรออยู่บนรถแล้ว
ก็คือว่าจะไปส่งพระกันเนี่ยคือสี่คน

เพราะทุกทีก็เคยหลงเคยไอ้ชมพูไอ้สดิ้งมันเคยลืมหาอะไรอย่างเงี้ย

นี่นะคะป้าแตนบอกกับทีมข่าวอีกนะคะว่า
พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะฝันถึงน้องชมพู่

ในฝันเนี่ยกำลังยืนอุ้มน้องชมพู่อยู่

แล้วก็มียายลองอีกคนนึง
ในฝันเนี่ยน้องชมพู่ร้องไห้

ซึ่งน้องชมพู่เคยไปเล่นด้วยบ่อย

ในฝันป้าแตนบอกว่าก็แปลกใจ
ว่าทำไมน้องชมพู่ไม่ร้องหาแม่

แต่ร้องจะไปหายายลองที่บ้านอยู่ข้าง
นี่นะคะเป็นความฝันของป้าแตนภรรยาของลุงพลนะคะ
แต่ว่าถ้าฟังจากสองสามีภรรยาคู่นี้ก็คือ
แน่นอนว่าช่วงเวลาที่เขายืนยันที่น้องหายไปเนี่ย

ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวก็ต้องถามพระด้วย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปถามพระด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ทีมข่าวของเราไปที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ

ท่านบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยค่ะ
โมงเช้าเป็นต้นไปลุงพลน่ะ
เพื่อไปจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
พระสุรัตน์จ้างลุงพลให้ไปส่งนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบอกว่าตอนนั้นเห็นลุงพลขับรถไปรับพระแค่คนเดียว
พอลุงพลมาถึงก็บอกกับท่านเจ้าอาวาสว่าหลานสาวหายไป
จะรีบไปหาแต่ไม่อยากผิดสัจจะที่ให้ไว้กับพระว่าจะไปส่ง
พระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดก็เลยบอกว่า
พระสุรัตน์รู้จักกับลุงพลมาสามสี่ปี
ก็จะมีการเดินทางมารับพระสุรัตน์ไปตามสถานที่ต่างบ่อย
คือลุงพลไปรับบ่อยก็เข้าไปหาพระสุรัตน์เป็นประจำ
ตอนเช้าไปบินทบาท ไปบินทบาทแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยว
ไปส่งไอ้โยมไปส่งอัตมาเลยนะไม่มีรถไม่มีรถไปส่งอัตมาด้วย
เขาเราบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปส่งตอนนั้นหลานมันยังไม่หาย
ก็ไม่รู้ว่าหลานไปไหน พอดีเขาก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
ก็เลยถามว่าอาจารย์จะไปไปเมื่อไหร่เออฉันเข้าฉันเข้าเสร็จว่าจะไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปตอนขึ้นมาสามโมงก็ว่าหลานเสีย
หลานหายหลานก็หายเขาว่าจะรีบไปหาหลานที่แรกว่าจะไม่ไป
ก็เราก็เลยสัจจะว่ากับพระตกลงกันแล้วตอนเช้า เพราะว่า
ภรรยากับ ตะพลนั่นแหละที่เป็น สามีเขานั่นแหละที่ตะพล
ว่าคนที่ขึ้นมานะเขาก็นั่งอยู่ข้างข้างหลัง
ภรรยาเขานั่นแหละที่ใส่บาทอยู่ตอนเช้าคุยกันว่าไปส่ง
พระนะวันนี้พระจะไปตกลงกันแล้ว ว่าจะไปส่งพระเขาก็เลยว่า
ผมคงไม่ผิดสัจจะอาจารย์หรอกเดี๋ยวผมจะไปส่งให้เดี๋ยวจะ
กลับมามาหาหลานหลานหาย คนขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
ขึ้นมาก็ว่าเอออาจารย์ผมจะไปส่งพระแล้วนะเดี๋ยวเราจะรีบมาก็
รู้จักเพราะว่าเขาก็เคยขึ้นมาอยู่สมัยก่อนเขาเคยขึ้นมา
อยู่ เคยขึ้นมา รู้จัก รู้จักมานาน ไม่ใช่ ไม่ใช่เพิ่งรู้จัก
แล้วตั้งแต่พระสุรัตน์มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่หลายปีแล้ว นี่นะคะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราก็เลยถามท่านเจ้าอาวาส
เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์คาถาอาคมเรื่องมนต์ดำ
ครับเพราะว่ามีข้อมูลออกมาค่อนข้างเยอะว่าคนร้ายเนี่ย
เล่นศัยยศาสตร์มีคาถาอาคมด้วยก็เลยถามท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าถ้าจะถามถึงพระสุรัตน์ที่ลุงพลมารับเนี่ยนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคมอะไรเลยอืมส่วนลุงพลท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
ก็ไม่รู้นะก็ไม่เห็นว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์อะไรครับ
ติก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่มเติมนะคะคือผู้ใหญ่บ้านท่านเนี้ย
พระอาจารย์บุญมารท่านเจ้าอาวาสวัดพูดถึงพูดถึงผู้ใหญ่บ้าน
เหมือนกับว่าตอนแรกพระสุรัตน์ว่าจ้างให้ผู้ใหญ่บ้านไปส่งอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่า
ใหญ่บ้านบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยพระสุรัตน์ว่าจ้างให้ผู้ใหญ่บ้านไปทรง
แต่ผู้ใหญ่บ้านติดธุระเกี่ยวกับงานเรื่องของโควิดสิบเก้าครับ
เลยไปไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นลุงพลเนี่ยไปส่งไปรับไปส่งแทน อืมอ่า
อันนี้ที่ทีมข่าวเราลองไปสอบถามดูนะครับ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเจ้าหน้าที่จะไปสอบเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ย
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการสอบของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ขึ้นไปสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมก็จริง อ่า ค่ะ
คือถ้าจะไปก็ไปชุดเล็กอะชุดใหญ่อะไม่ได้ขึ้นไป อืม
แบบที่ว่าโอ้โหไปหลายสิบคนไม่ได้ไป
แต่เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งที่ทีมข่าวเราไปเห็นนะนะ
คือชุดสืบเนี่ยจะกระจายกำลังลงพื้นที่ในระแวกใกล้ใกล้บ้านกับน้องชมพู่ค่ะ
คนใกล้ชิดญาติพี่น้องอะไรอย่างเนี้ย อืมอ่า
มีบ้านของน้าเขยของน้องชมพู่น้าเขยน้องชมพู่ชื่อในเสริมสุขพันธ์
วันนี้มีตำรวจชุดสืบสวนมาเยี่ยมบ้านนะฮะค่ะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
อ่าบ้านของน้าเสริมเนี่ยอยู่ติดกับบ้านน้องชมพู่เลยอ่า
พอมาถึงเนี่ยตำรวจก็พาในเสริมไปคุยที่ใต้ต้นลำไยหลังบ้าน
คุยอยู่นานประมาณห้านาทีนะตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ
ชุดสืบกับน้าเขยในเสริมสุขพันธ
เพราะว่าตอนที่น้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
น้องเขาไปนอนเปรย์ไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้านน้านะอืม
อ่าไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองแต่อยู่ใกล้กันเลยนะ
ก่อนที่พี่สาวจะหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเอาประมาณเก้าโมงเอา
เห็นน้องแล้วแล้วก็ไปบอกญาติพี่น้องให้ช่วยกันตามหา
คุยอยู่ห้านาทีครับหลังจากนั้นชุดสืบก็เดินทางกลับไป
นี่ฮะใต้ต้นลำไยที่บ้านนะฮะ
เราก็เลยไปถามฮะถามในเสริมนะว่าเอ๊ะ
ตำรวจมาถามเรื่องอะไรบ้างล่ะ แต่ว่าน้าเสริมเขาบอก
เขาขอไม่เปิดเผยรายละเอียดก็แล้วกัน
เจ้าหน้าที่อาจจะขอไว้ก็ได้นะครับ คุณกิติศักดิ์เนี่ยฮะ
ก็ไปถามนะก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้น ประเด็นที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำบุคคลใกล้ชิดคน
กับครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยตรงนี้น้าคิดยังไงอ่า
เสริมบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่คิดอะไรมาก
แต่ถ้ายอมรับว่าถ้าถามว่าสบายใจไหม
ยอมรับว่าไม่สบายใจนะครับเพราะอยู่ในกลุ่มคนใกล้ชิดกับน้องชมพู่
แต่ขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไป
ในเสริมยืนยันว่าตัวเองไปเถียงนากับภรรยา
ตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วกลับมาถึงบ้านประมาณสิบโมง
แล้วก็รู้ข่าวแล้วก็ช่วยตามหาน้องชมพู่

ก็บอกแกอย่างนั้นแหละแกถามยังไงก็ผมก็บอกแกอย่างนั้น
แกก็ พาผมไปดูหน่อย ผมก็ไปพาแกไปดู
ก็แค่นั้นแหละนี่ต้นไทรใช่ไหมเออก็ต้นไทร
ผมก็บอก แกผมก็ถามแกอยากไปปลูกอยากเอาไปปลูกไหมผม
ก็ดึงดึงให้แกไม่ไม่ไม่แกก็บอกอย่างนี้

โอ้ สามสี่ครั้งแล้ว
ก็ถามเกี่ยวกับวันที่สิบเอ็ด
ไปไหนอยู่ไหนอย่างนี้
แล้ววันที่สิบเอ็ดพี่ไปไหนตอบกับเขาไปว่าไงครับ

อืมคือถ้าจะดูจากตรงนี้นะ
คุณผู้ชมคุณเขียนมาสอนตั้งแต่ชุดสืบชุดใหม่จากกรุงเทพลงมา
ที่มุกดาหารเนี่ยสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
จนวันนี้เริ่มมาในพื้นที่ระแวกบ้านน้องชมพู่
แล้วเหมือนกับพยายามจะไปดูว่าแต่ละคน
โดยเฉพาะคนใกล้ตัวน้องชมพู่ในวันนั้น๑๑พฤษภาคม
ใครไปอยู่ไหนไปทำอะไรไปอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะซึ่งคนที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตำรวจเขาไปคุยไปสอบปากคำคือแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่แค่รอบเดียวนะคะ
คือไปคุยด้วยหลายรอบนะคะคือบางทีก็ถามคำถามเดิม
เพื่ออยากจะรู้ว่าในแต่ละวันจะตอบแตกต่างกันหรือเปล่า
ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้เลยทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับตำรวจด้วย
ไปถามความคืบหน้ากับตำรวจด้วยว่าตกลงแล้วจนถึงณตอนนี้
แนวทางการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง
คือตำรวจได้มีการประชุมกันนะคะเป็นการประชุมลับในเซฟเฮาส์ที่มุกดาหารนี่แหละ
ประชุมกันครึ่งข้อนวันเลยค่ะเบื้องต้นก็คือเป็นการสรุป
หลักฐานจากการสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟทั้งสามวัน
สิ่งต่างที่เก็บมาทั้งหมดนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ไหมชิ้นไหนเกี่ยวชิ้นไหนไม่เกี่ยว
คือเอามาสรุปนะคะเรื่องของหลักฐานที่เจอบนภูเหล็กไฟ
นำมาวิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายแล้วก็นำมาประกอบ
กับผลชนสูตรทางนิติเวทย์ด้วยนะคะเบื้องต้น
ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ค่ะเชื่อว่าคนร้าย
น่าจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตค่ะ
แล้วเอาตัวน้องชมพู่ใส่กระสอบ

เชื่อว่าเป็นการจัดฉากคดีให้ดูเหมือนเป็นการลัก
พาตัวเพื่อไปล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ทิ้ง
สิ่งของเอาไว้ตามจุดต่างต่างจนเนี่ยค่ะไปเจอ
เริ่มจะเจอรองเท้าเจอศพน้องเจอกางเกงไล่ไปแบบนี้
การสืบสวนประเด็นไหนออกไปเลยนะคะครับรวมถึงผู้ต้องสงสัยยังไม่ตัด
ใครทิ้งค่ะรอการประชุมกับชุดพนักงานสอบสวนคืนนี้อีกรอบหนึ่ง
ทีมข่าวไปเจอรถเป็นรถเอาผาดสีขาวอืม
ขับเข้ามาในเซฟเฮาส์ที่ตำรวจเขาประชุมกันอยู่นะคะคันนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นรถที่ไปรับพระสุรัตน์หรือครูบารัฐจากที่พักสงฆ์
ป่าช้าบ้านภูอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารมาสอบสวนนะคะ
อย่างที่บอกว่าตำรวจก็อาจจะต้องไปคุยกับพระด้วยครับ
เพราะว่าลุงพลบอกว่าไปรับพระอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจต้องไปคุยกับพระ ครับ
ว่าตกลงแล้วไทม์ไลน์ช่วงเวลามันตรงกันไหม นะคะ
คือทีมข่าวอีกทีมหนึ่งของเราตั้งใจจะไปหาพระสุรัตน์
เพื่อสอบถามเหมือนกันว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ลุงพลไปรับไปส่งกี่โมงอืมแต่ทีมข่าวของเราไปถึงที่พักสงฆ
ไม่เจอใครเลยไม่เจอพระสุรัตน์มันก็เลยสอดคล้องกัน
ว่ารถตู้เอาผาสีขาวน่าจะเป็นรถที่ไปรับพระสุรัตน์
มาพูดคุยกับตำรวจนี่ไงติไปที่วัดเมื่อเย็น
มันคล้องกันเลย ใช่ค่ะ สวนกันพอดี อืม
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีรถเอาผาดกับรถฟอร์จูเนอร์
ไปรับพระสุรัตน์ออกไปแล้วเมื่อช่วงเย็นไง
แล้วก็ไปเจออีกทีเหมือนกับรถที่ชาวบ้านบอก
คดีของทางตำรวจนะฮะยังทำงานอยู่ทุกวันนะครับ
ไม่ได้ทิ้งนะครับคดีของน้องชมพู่ ใช่ค่ะ
สืบลงไปเยอะด้วยนะครับชุดของพื้นที่ที่สพกกตูมนี่ก็
ติดตามความคืบหน้าคดีทุกวันนะฮะส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เมื่อตอนบ่ายสามเนี่ยนะฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับนี่ฮะได้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะไปวัดภูผาแอกหน่อยนะ
วัดที่อยู่แถวบ้านแล้วก็สร้างธาตุเจดีเก็บกระดูกของน้องชมพู่ของลูกสาวเอาไว้
เพราะนี่ยี่สิบห้าวันแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันแล้วนะครับยังไม่มีความคืบหน้าว่า
ใครที่ทำร้ายลูกสาวจนเสียชีวิต ไปถึงบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอดีนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องนำนมเปรี้ยวสองกล่องเอาไปฝากลูกสาว
จุดทูบจุดเทียนบอกลูกสาว บอกว่าพ่อกับแม่มาหานะ

เนี่ยฮะ ลำกินนมเด้อ ไม่ได้ไม่ได้มาหาลูก
นานหรือยังครับแม่ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ ฌาปนกิจน้องก็มาวัดอยู่ค่ะ ครับ แต่ไม่ได้มา
ตอนที่คุณพ่อคุณแม่จุดทูบ
บอกกับลูกสาวนะครับ อยู่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจแม่บอกว่า
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวนะต้องสูญเสียลูกสาวคนเล็กไป
ทุกวันนี้นอนคิดถึงลูกสาวทุกคืนคิดถึงน้องชมพู่ทุกคืน
แล้วก็รู้สึกเจ็บใจปวดใจ ที่รักษาลูกเอาไว้ไม่ได้
ตอนนี้อยากรู้มากว่าใครทำกับน้องชมพู่ทำกับลูกสาวของแม่ได้ลงคอแบบนี้
แม่กับพ่อน้องชมพู่บอกว่าเวลาผ่านไปยี่สิบห้าวันแล้ว
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ แต่ตัวพ่อกับแม่เอง ก็ยังเฝ้ารอทุกวัน
ย่อท้อยังไงจะเดินหน้าเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวให้ได้
จะรอจนกว่าตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้ ชมพู่เอ้ยแม่เอานมมาให้นะลูก เรามากินนมเด้อมาตรงนี้อดไม่ได้เลย แม่ไม่อยากมา มาเห็นแล้วเหมือนเหมือนลูก
แล้วจริงๆอะทั้งที่ในใจแม่คิดว่าลูกอยู่ที่บ้านแม่อยากให้ลูก อยู่อย่างมีความสุข อยู่ให้สบายจะไปไหนจะทำอะไรให้ลูกสบายทุกอย่างค่ะ
ต้องให้ลูกไปสบาย ไปสู่สุคติ ไม่ต้องห่วงอะไร

สู้เหมือนเดิมก็

คือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยตำรวจก็มารับไปสอบถามข้อมูลอยู่หลายครั้งนะครับ

เรื่องของคดีคุณนฤทธิได้ถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับว่า
แล้วตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วล่ะนะ
กับแม่น้องชมพู่บอกว่าตำรวจไม่ค่อยได้บอกข้อมูลอะไรกับพ่อกับแม่มากนักนะฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเชิญไปถามมากกว่า ตำรวจจะถามคำถามมากกว่า
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่า
เวลาไปเจอตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยจะถามถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตำรวจก็จะถามร้อยอย่างนี้
แล้วก็จะบอกข้อมูลความคืบหน้าให้ทราบสักประมาณแค่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่แม่บอกว่าก็ดีแล้วล่ะนะคือตำรวจอาจจะกำลังรวบรวมข้อมูล
จะเอาให้ชัดเกิดบอกพ่อกับแม่ไปแม้จะเป็นพ่อกับแม่น้องชมพู่
เกิดข้อมูลเกิดมันหลุดมันรั่วไปแล้วคนร้ายรู้ความเคลื่อนไหว
เดี๋ยวตำรวจก็ทำงานยากอีกเนี่ยฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกไม่เป็นไร
ตำรวจไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ หลังจากลูกสาวหายตัวไปนะครับ
แม่บอกว่าจากที่จะต้องไปทำไร่ทำสวนนะตอนนี้ก็เลยอยู่บ้านเป็นหลักนะครับ
จะไปทำธุระบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่อยู่บ้าน
เนื่องจากแต่ละวันเนี่ยตำรวจก็จะเปลี่ยนชุดกันมา
เพื่อพาไปสอบปากคำแทบทุกวัน ซึ่งคำถามส่วนใหญ่ที่ตำรวจถามพ่อกับแม่นะครับ
ก็จะถามเหมือนกับเป็นคำถามเดิมอยู่หลายครั้ง
อย่างเช่นสงสัยใครบ้างที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
อันนี้คำถามหลักเลยที่คุณพ่อคุณแม่บอกเวลาที่ตำรวจมาพาตัวไป

สอง มีใครในใจบ้างหรือยัง หรือว่าวันนี้ สงสัยใครเพิ่มไหมนี่นะฮะ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเจอนะครับ
คือช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปนะรายละเอียดแต่ละช่วงเวลา
ตอนนั้นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเห็นหน้าเจอใครบ้าง
ในช่วงเวลานั้น ในช่วงรอยต่อที่น้องเนี่ยหายตัวไปแล้วหาไม่เจอเนี่ยนะ
พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่เคยเหนื่อยนะครับ
แม้ตำรวจจะมารับไปสอบปากคำแทบทุกวันแต่ไม่เคยเหนื่อย
เพราะอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ไวพร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่าง
นี่เป็นภาพที่เวลาไปสพเนี่ยนะก็จะมาเชิญไป
ตำรวจเขามารับมาส่งนะ ใช่ค่ะตำรวจก็บอกว่าถามอยู่บ่อย
เพราะว่าเผื่อบางวันนึกอะไรขึ้นมาได้เพิ่มเติมไงเผื่อจำอะไรขึ้นมาได้เพิ่ม
นึกอะไรขึ้นมาได้เพิ่มไปเห็นอะไรเพิ่มอะไรแบบนี้
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าบางทีอ้าวนึกตรงนี้ขึ้นได้ใช่ไหม
ส่วนประเด็นเรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ไปเจอหลักฐานอย่างเช่น
ขวดลูกอมนะไปตกอยู่ที่ข้างไร่มันสำปะหลัง
ห่างจากจุดที่น้องชมพู่หายตัวไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร
ขวดขวดนี้นะครับนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการที่น้องถูกอุ้มไป
ลักพาตัวไปแล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมคนร้ายเอา
ขนมลูกอมแบบนี้นะ แล้วก็เอามายื่นให้กับน้องแล้วก็น้อง ก็
เลยไปด้วย นอกจากรถแบ็คโฮที่เคยเจอนะ แม่ของน้องชมพู่บอก
ปกติน้องชมพู่ไม่ใช่เด็กที่รับของจากใครง่ายยิ่งถ้า
เป็นคนแปลกหน้ามายื่นขนมให้แล้วหลอกพาไปไม่มีทางเป็นไปได้
อย่างแน่นอน น้องจะรับขนมจากคนรู้จักเท่านั้นส่วนเรื่องรถ
ชาติของลูกอมที่จะเย็นถ้าดูตามขวดที่เจอแบบนี้ ลูกอม
ชนิดนี้รสชาติมันจะออกเย็นนะ ปกติลูกสาวเนี่ย จะไม่อมแบบ
นี้จะไม่อมลูกอมที่มีรสชาติแบบเย็นเพราะฉะนั้นแม่
เชื่อว่าขวดลูกอมขวดนี้ ไม่น่าจะใช่สิ่งที่คนร้ายเนี่ยมา
หลอกล่อพาลูกสาวไปแล้วลูกสาวก็ไม่ได้อมด้วย อ่านี่ฮะ แต่ก็ต้องรอ
ให้ตำรวจเขาขยายผลต่อนะครับว่าจะมีความสำคัญมากน้อย
ขนาดไหน อืมค่ะก็เกือบเดือนนึงแล้วนะคะ ยังไม่สามารถจับคนร้าย ครับ
ยังไม่สามารถปิดคดีได้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมีเรื่องราวทาง
ความเชื่อสอดแทรกมาเป็นระยะระยะ เพราะว่านับตั้งแต่เริ่ม ครับ
ต้นก็จะมีโอ้โหหลายรูปแบบนะคะมีทั้งร่างทรง หมอผีหมอธรรม
หมอดูก็พยายามจะให้ข้อมูลติดต่อไปที่บ้านของน้องชมพู่
พ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าจากที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ก็
ขอบคุณที่มาให้ข้อมูลก็ถือว่าเขาหวังดีอยากจะให้ข้อมูล
เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของอะหาเสือน้องชมพู่ คนร้ายเดินไป
เส้นทางไหนอะไรยังไงนะคะเราจะมาสรุปให้ดูค่ะว่าเรื่องราว
ทางความเชื่อมีใครมาบอกอะไรไว้บ้างเกี่ยวกับคดีนี้ มากัน
ทุกวันเนี่ย จะมีวันนี้ที่ไม่ได้มาเลย ไม่มี จริง ใช่ค่ะ
ใครมาเลยวันนี้ รวมรวมแล้วโอ้โหสี่สิบห้าสิบรายอะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
บอกนะคะเริ่มจากร่างทรงยายอมค่ะ ชาวบ้านกกอก เข้าทรง บอกว่า
เห็นคนร้ายสองคนครับพาตัวน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟทำ
ร้ายน้องแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปซุกซ่อน อืม นี่เป็นคนแรกแรกที่
เราเจอเลยนะฮะ ถัดมาค่ะพระอาจารย์ลาย ใช้วิชาตาทิพย์ เห็น
คนร้ายเป็นผู้ชายผิวดำแดงครับเอาเสื้อของน้องชมพู่ซ่อนไว้
บนแหล่งน้ำบนภูเขา ใส่ถุง มัดปากถุงใช้หินถ่วงเอาไว้
คนถัดมานะคะเป็นชาวบ้านบ้านกกอกอีกคนนึงแต่คนใน
หมู่บ้านเรียกว่าหมอธรรมตาทิพย์ เพ่งกระแสยาน เห็นคนร้ายมี
คนเป็นคนมีวิชาอาคม เล่นคุณสัยมนต์ดำ ใช้วิชาสับ
เปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา หมอธรรมก็เลยแนะนำให้พ่อแม่ของ
น้องชมพู่บนบานสารหลักบ้านให้ช่วยตามหาอีกทางแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะเปิดทางให้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ไปทำแล้ว ทำตาม
เรียบร้อยค่ะ ส่วนพระอาจารย์ปลาย ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธานะคะเคย ครับ
มนต์ท่านมาช่วยทำพิธีหลังน้องชมพู่หายตัวไปหนึ่งวัน ตอนนั้น
ท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามหา ครับให้รอ แต่รอไม่นานจะมี
คนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วมาบอกเองหลังจากนั้นอีก
วันก็มีจริงมีชาวบ้านที่ขึ้นไปหาของป่าแล้วไปเจอ
รองเท้าของน้องชมพู่แล้วก็ลงมาบอกจนสุดท้ายก็ตามจนพบ
ศพของน้องชมพู่จริงจริงอืมส่วนหมอธรรมเจ้ยเดินทางจากจังหวัด
กาลสิน มาทำพิธีที่ศาลหลักบ้าน เพื่อให้พระภูมิเจ้าที่เปิด
ทางให้เจอหลักฐานซึ่งก็คือเสื้อของน้องชมพู่ แต่จนถึง ครับ
ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะคะอืมหมอเจ้ยคนนี้บอกว่าคนร้ายเป็น
ผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีครับฟันหล่อทั้งซ้ายขวาเอาเสื้อไปซ่อน
ไว้ในขอนไม้ห่างจากจุดพบศพหนึ่งกิโลจุดสังเกตคือมีทัน
น้ำสองสายบรรจบกันแรงจูงใจในการก่อเหตุคือคนร้ายต้อง
การเลือดไปบูชายันบนเขา แลกกับของขลังคนร้ายไม่ได้ทำ
ร้ายร่างกายน้องชมพู่เลย ครับ อะมาอีกคนนึง หมอนัท ร่างทรง
พระราหูครับหมอนัทบอกว่าสามารถถอดจิตสื่อสารกับวิญญาณได้ใช่ฮะ
นัดมาจากกรุงเทพนี่คือล่าสุดเลยอะเนอะแล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟไป
หาเสื้อของน้องชมพู่ตามนิมิตร แต่ก็ยังไม่เจอนะคะหมอนัท ครับ
คนนี้บอกว่าคนร้ายเผาทำลายหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วอืมแล้วก็
บอกว่าคนร้ายตัวจริงมีหนึ่งคนเป็นผู้ชายผิวเข้มสนิทสนม
กับครอบครัวของน้องชมพู่เป็นอย่างดีครับแล้วก็มีอีกสองคน
เป็นคนที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจในการก่อเหตุ หมอนัทบอกว่า
คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ยนะก็เพราะว่าต้องการบางส่วนใน
ร่างกายของน้องเพื่อไปประกอบพิธีทางศัยศาสตร์ที่เลือกน้องช
ชมพู่เพราะน้องยังบริสุทธิ์มีคุณลักษณะพิเศษบางอย่างในร่างกายที่จะทำให้คุณใสเข้มขลังได้ นอกจากนี้ค่ะ มีพระเดือนชัย ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่างอำเภอ ครับ ครับ
หนองสูงจังหวัดมุกดาหาร มาที่ภูเหล็กไฟเหมือนกัน มาให้ อืม ครับ
ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสอดคล้องไปกับหมอนัทนะคะโดยบอกว่า
คนร้ายเผาทำลายเสื้อไปแล้ว แล้วคนร้ายคือคนใกล้ชิดกับ
ครอบครัวของน้องชมพู่อืมแล้วก็มานี่เลยพ่อปู่ฤษีมณีโชธ
ศิวเทพ จากอาสมในจังหวัดนครราชสีมา ใช่ที่ มาเมื่อวานเนี่ย
ร่ายคาถาค่ะนี่คนนี้ค่ะ ร่ายคาถาเปิดธาตุทั้งสี่ ให้เปิด ครับนี่ไง
ทางจับตัวคนร้ายให้ได้อืมปู่ฤษีมณีโชธบอกว่าจุดประสงค์ของ
คนร้ายก็คือต้องการจะนำชีวิตของเด็กไปสังเวยบูชายันครับเอา
ดวงวิญญาณไปทำคุณสัยแต่คนร้ายไม่ได้เผาเสื้อเก็บเสื้อเอา
ไว้ที่ตัวเองค่ะอืมนี่นะคะหลังจากพ่อปู่ฤษีมณีโชธทำพิธี
เปิดป่าให้เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานให้เร็วที่สุดเนี่ยมีการลง
อัคระที่เสาบ้านเป็นเสาบ้านของน้าของน้องชมพู่นะคะ นาง เมื่อวานนี้
จุไรพรนี่ค่ะแล้วก็ที่หน้าต่างบ้านของน้องชมพู่ด้วย ครับคือยัน
ที่พ่อปู่ฤษีเขียนเป็นยันเมตตามหาเทพฤษี ก็อันเชิญเทพ
เทวดาร้อยแปดองค์ครอบจักรวาลโดนบันดาลให้หมดทุกข์ช่วยป้องกัน
สัตว์ร้ายและพูดผีปีศาจแคล้วคลาดจากพยันตรายใครมียันนี้
ติดไว้กับบ้านจะมีแต่ความโชคดีเนี่ยค่ะ นี่คือยันที่เขียน
อ่าเมื่อวานนี้ไปเขียนมานะฮะตอนที่เขียนเนี่ยอ่า นี่ค่ะ อ่า ก็
เป็นการ รวบรวม เรื่องความ เชื่อนะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูความ คืบหน้ากัน ต่อไปนะครับ